คุณผู้ชมคะไปดูความคืบหน้ากันที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
เรานำเสนอไปว่ามีคนร้ายขี่จักรยานยนต์ประกบสองแม่ลูก
คุณแม่เนี่ยก็เป็นสูงวัยแหละเป็นผู้หญิงสูงวัยประมาณนึงแล้ว
คุณแม่ซ้อนมาลูกสาวขี่ขึ้นหน้าแล้วคนร้ายเนี่ยถีบรถล้ม
จากนั้นนี่คือกล้องหน้ารถของรถที่ขับผ่านไป
ตอนแรกเขานึกว่าผัวเมียทะเลาะกันแต่พอผ่านไปแล้วเห็นชัดเนี่ย
เห็นว่าทำร้ายผู้สูงวัยอยู่ค่ะเพราะว่าจับศีรษะเนี่ยกระแทกเข้ากับพื้น
ตัวคุณแม่นี่หน้าบวมปูดเลยส่วนตัวลูกสาวก็โดนชิงทรัพย์ไปด้วย
ล่าสุดจับตัวคนร้ายได้แล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ถนนหน้าสวนสุขภาพ เจ็ดสิบสอง พันศา
เทศบาลตำบลกบินอำเภอกบินบุรีนะคะ
คนร้ายเนี่ยชิงทรัพย์ได้ไปเป็นสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาท
พระเลี่ยมทองหนึ่งองค์แล้วก็เลสข้อมือหนึ่งเส้นด้วย
แต่คนร้ายดันทำมือถือตกไว้ในที่เกิดเหตุ
เปิดหน้าจอมาปุ๊บเป็นหน้าตัวเองค่ะ
หราเลยตำรวจก็เลยตามจับตัวได้
นี่คือนายคมสรรจันสิริวัยยี่สิบเก้าปีนะคะ
พอจับได้ก็นำไปทำแผนที่จุดเกิดเหตุ

ก็เห็นผู้เสียหายขี่มอเตอร์ไซค์มาใส่ทองเตะตามมาเลย
ขี่ตามประกบเลยค่ะตั้งใจจะชิงทรัพย์นี่แหละ

เอาปืนที่พกติดตัวมาข่มขู่แล้วก็หนีไป
หลังก่อเหตุนำสร้อยไปขาย
เอาเงินเพื่อถ่ายมอเตอร์ไซค์ที่นำไปจำนำไว้

เครื่องที่ทำหล่นเอาไว้ในที่เกิดเหตุค่ะ
ทีนี้ระหว่างทำแผนมีเหตุการณ์โกลหนเกิดขึ้น

นี่ค่ะคือชาวบ้านที่เขาโกรธแค้น
ที่มาดูแผนประกอบคำรับสารภาพ

ปรีเข้าไปชกหน้าผู้ต้องหา
ค่ะก็ชุลมุนกันเล็กน้อยนะคะ
ตำรวจเลยต้องรีบนำตัวผู้ต้องหาขึ้นรถกลับโรงพักทันที
แล้วก็แจ้งข้อหาชิงทรัพย์และการครอบครองอาวุธปืนนำตัวส่งฝักขังศาลต่อไปค่ะ